คุณผู้ชมฮะที่สมุทรสงครามก็เกิดเหตุระทึกกลางดึกเลยนะครับ
เพราะว่าคนในบ้านมีอยู่ห้าชีวิตนอนหลับพักผ่อนอยู่ภายในบ้าน
อยู่บ้านถล่มลงมาทับคนในบ้านทั้งห้าเลยคุณผู้ชมฮะ
จะรอดชีวิตหรือไม่ต้องไปดูกันนะครับกับข่าวนี้
เพราะนี่อย่างที่เห็นเลยสภาพบ้านที่มันพังถล่มลงมาเสียหายทั้งหลัง
แต่ว่าชีวิตของคนสำคัญสุดนะครับ
เจ้าหน้าที่กู้ภัยมูลที่สว่างเบนจธรรมสมุทรสงครามนะฮะ
เข้าช่วยเหลือคนที่ติดอยู่ในบ้านที่เกิดเหตุ

ซอยถนอมสุขสำราญที่ตำบลแหลมใหญ่อำเภอเมืองจังหวัดสมุทรสงคราม
เห็นสภาพบ้านด้านนอกโอ้โหพังถล่มเสียหายนะฮะ
คนที่อยู่ในบ้านห้าชีวิตครับถูกทับติดอยู่ใต้ซาก
การช่วยเหลือค่อนข้างลำบากแล้วก็ต้องใช้ความระมัดระวัง
ไฟก็ดับด้วยคุณใช้แต่ไฟฉายในการส่องสว่างเอานะครับ
คุณผู้ชมท้ายที่สุดสามารถช่วยทั้งห้าชีวิตออกมาได้
พบผู้บาดเจ็บอาการหนักสองคนก็คือนางสมปรุงนาคประเสริฐอายุเจ็ดสิบเจ็ดปี
คุณยายถูกเสาบ้านทับบริเวณใบหน้าและมีอาการปวดศีรษะรุนแรงนะครับ
ส่วนอีกคนคือคุณป้าอรสาเหนียมเฉลยนะฮะอายุห้าสิบปีหัวไหล่หลุดครับ
เจ้าหน้าที่เร่งนำตัวส่งโรงพยาบาลสมเด็จพระพุทธเลิศล่านะครับ
คนในบ้านอีกคนนะฮะคือนางสาวอริสราอายุสามสิบสองปีเล่านาทีชีวิตให้ฟัง
บอกว่าขณะที่ทุกคนนอนหลับอยู่นะเพราะมันเกิดขึ้นกลางดึกนะครับ
จู่บ้านก็พังถล่มลงมาเสาไปทับคุณยายปรุง
เธอช่วยดึงหมอนที่ยายหนุนทำให้คุณยายสามารถที่จะออกมาได้
พยายามช่วยคนในบ้านสุดชีวิตเหมือนกันนะครับ
หมอนยายก็เลยออกมาได้ใช่ไหมคือหมอนทับกับหมอนอยู่ ใช่ คือข่าวว่ามันทับกับเขาแต่เหมือนกับตัวเขา ป้าเขาหมุนหมอนอยู่เขาดึงหมอนออกป้า
นี่แหละครับก็ถล่มลงมาไม่รู้ตัวนะฮะ
โชคดีนะทั้งห้าคือไม่เสียชีวิตนะครับ
เพื่อนบ้านที่อยู่ใกล้เคียงพูดถึงลางบอกเหตุ

แน่นอนแหละชาวบ้านเขาเชื่อคิดว่าเป็นลางร้ายแน่นอนนะครับ
แต่ก็ยังโชคดีนะพอถล่มลงมาไม่มีใครตายนะครับ
แต่ถ้าคิดตามหลักวิศวกรรมนะคุณ
คือสภาพบ้านหลังนี้เก่าสุดโสมมากนะครับ
แล้วก็เพื่อนบ้านเคยเตือนกันอยู่แล้วว่าอย่าอยู่เลย

เสามันต่อตรงขึ้นไปหลังคากระเบื้องก็อาจจะพังลงมาได้
กระทั่งเกิดเหตุขึ้นจริงด้วยนะครับ
นี่แหละฮะส่วนหมาเมื่อกี้ก็รอดมาได้นะคุณนะ

รอดชีวิตมาได้อีกสอง สามชีวิตสิเนี่ย

เพราะว่าตัวบ้านมันไม่พังถล่มทับกรงนะครับ